คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงตีสามครึ่งที่ผ่านมาที่จังหวัดร้อยเอ็ด
มีคนร้ายค่ะไปดักยิงผู้ชายคนนึงยังวัยรุ่นอยู่เลยอายุสิบเจ็ดนะคะ
แล้วคนที่ถูกยิงเนี่ยเป็นลูกชายของรองสารวัตรปราบรามสพหัวโทน
จนเขาเสียชีวิตเลยนะคะขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์พร้อมกับเพื่อน
ไปส่งเพื่อนสาวอะค่ะ ตำรวจบอกว่าปมสังหารน่าจะเป็นเรื่องชู้สาวนะคะ
ตีสามครึ่งที่ผ่านมานี่เองตำรวจสพหัวโทนได้รับแจ้ง
ว่ามีคนถูกยิงตายริมถนนระหว่างหมู่บ้านบ้านใหม่โพชัย
บ้านหนองพังคีอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ก็ได้มีการประสานแพทย์เวรชุดพิสูจน์หลักฐาน
เจ้าหน้าที่กู้ภัยตรวจสอบไปที่เกิดเหตุก็เป็นทุ่งนานะคะ
ริมถนนเนี่ยพบศพนายกฤษณัยอ่อนภูงาอายุสิบเจ็ด
เป็นลูกชายของร้อยตำรวจเอกภัยทูลรองสารวัตรป้องกันและปราบรามสภ.หัวโทน
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
นี่ค่ะคันนี้รถของผู้เสียชีวิตนะคะ อยู่ข้างตรงนั้น
สภาพศพก็คือยังมีหมวกกันน็อกแบบเต็มใบสีดำอยู่นะคะ
ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดหนึ่งนัด แล้วก็จุดที่คนร้ายยืนก่อเหตุ
มีปลอกกระสุนปืนอีกหนึ่งปลอก แล้วคุณพ่อเนี่ยค่ะที่เป็นรองสารวัตรเนี่ยค่ะ
ไปดูศพลูกชายโอ้โห ก็ไม่ต้องบรรยายว่าจะเสียใจขนาดไหนนะคะ
บอยอายุสิบเจ็ดปีเป็นนามสมมุตินะคะ
เป็นเพื่อนของผู้ตายเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายกับเพื่อนเพื่อน
ชวนไปดูหมอลำซิ่งที่บ้านโคกตำบลหัวโทนไปกันหลายคนค่ะ
ผู้ตายเนี่ยไปรับนางสาวบีนามสมมุติเหมือนกันเพราะยังเป็นเยาวชนนะคะ
นางสาวบีเนี่ยเขาคบกันอยู่คบหาดูใจกันรับไปเที่ยว
พอเที่ยวเสร็จ ก็กลับบ้านค่ะ ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์
พานางสาวบีแล้วก็พาเพื่อนคนนี้ในบอยคนนี้ให้ไปส่งนางสาวบีด้วยกัน
บ้านพักอยู่ที่บ้านใหม่โพชัย ระหว่างขากลับเนี่ยค่ะ
ผู้ตายกับเพื่อนมาถึงจุดเกิดเหตุมีคนร้ายเป็นผู้ชาย
มายืนดักอยู่ริมถนนเลยนะคุณผู้ชมเพื่อนผู้ตายบอก
ถนนมืดมืดอะค่ะมายืนอยู่ริมถนนตีสามกว่า
แล้วชักปืนมายิงใส่เลยโอ้โห กระสุนนัดหนึ่งเนี่ยนะคะ
ทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักล้มเลยพุ่งไปที่ทุ่งนาข้างถนนนะคะ
กระสุนถูกนายกฤษณัย ตัวเพื่อนเนี่ยบอกว่าพยายามหันไปมองคนร้ายที่ยิงนะคะ
เห็นว่าคนร้ายขับรถเก๋งสีดำไม่เห็นยี่ห้อไม่เห็นรุ่นไม่เห็นทะเบียน
แล้วก็หนีไปอย่างรวดเร็วแล้วเพื่อนคนนี้บอกว่าหันมาดูเพื่อนอีกที
หันมาดูนายกฤษณัยถูกยิงเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ จากการตรวจสอบพบว่าผู้ตายถูกยิง
ด้วยปืนไม่ทราบขนาดกระสุนเจาะเข้าที่ข้างลำตัวใต้ราวนมด้านขวา
กระสุนฝังในอยู่ที่หน้าอกด้านซ้ายคือถูกจุดสำคัญนะคะคุณผู้ชม
ก็ต้องส่งศพไปผ่าพิสูจน์หัวกระสุนปืนเป็นหัวกระสุนขนาดจุดสี่ห้านะคะ
ตำรวจสภหัวโทนตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็ลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้ายแล้วก็เรียกกลุ่มญาติของผู้ตาย
เพื่อนของผู้ตายมาสอบปากคำด้วยตำรวจบอกว่าได้เบาะแสคนร้ายแล้วค่ะ
เพราะว่ารถของคนร้ายไปจอดอยู่ที่อู่ซ่อมรถของนายสุวิทย์ตรีโพคา
อายุสามสิบเก้าปีอยู่ในตำบลสะคูห่างจากจุดเกิดเหตุไปสิบกิโล
เป็นรถมาสด้าสองสีดำทะเบียนห้ากไก่มมเจ็ดสามสองสองกรุงเทพ
นายสุวิทย์เจ้าของอู่บอกว่าเมื่อวานตอนเย็น นายอัคคพลเลิศพันธ์หรือในกั๊ก
แล้วก็ขับรถเก๋งสีดำคันนั้นซึ่งเป็นของพี่สาวไปเที่ยว
พอมารู้ว่าอ้าวไปก่อเหตุแบบนี้รถลักษณะแบบนี้
ก็เลยบอกกับเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ยก็น่าจะเป็นนายคนนี้แหละที่ก่อเหตุ
เพราะว่ารถจอดอยู่ที่อู่นะคะคาดว่าสาเหตุก็คือเป็นเรื่องของผู้หญิงนะคะ
เหมือนกับว่า หาว่านะเขาอ้างว่านะผู้ตายมาจีบแฟนเขา
ก็เลยไปก่อเหตุดักยิงเลย
เป็นคนที่ เงียบนะแต่ว่าใจฮ้อน อืมเป็นคนใจฮ้อน
เพราะว่าก็ตามที่กลุ่มในกลุ่มน้องเว้าๆกันมากนะครับ ครับ

ก็นี่แหละค่ะจากข้อมูลของนายสุวิทย์เจ้าของอู่ซ่อมรถ
บอกว่าน่าจะเป็นนายอักขพลแน่เพราะว่าเห็นรถที่นายอักขพลใช้ในการก่อเหตุอยู่ที่อู่เขา
ตำรวจก็เลยระดมชุดสืบสวนเร่งตามตัวนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจไปเจอรถที่คนร้ายขับหลบหนีไป
จอดอยู่ที่บ้านเพื่อนที่บ้านครูดินทรายตำบลทุ่งหลวงอำเภอสุวรรณภูมิ
เข้าไปตรวจสอบเจอแต่รถไม่เจอตัวตอนนี้ก็ประสานไปที่พ่อแม่และญาติของผู้ต้องหานะคะ
บอกว่าให้พยายามติดต่อคนก่อเหตุมามอบตัวเถอะ
ถ้านายอัธพลมีความชำนาญในเรื่องของการดัดแปลงปืนอะไรต่าง
เพราะว่าได้ข้อมูลมาแบบนี้เนี่ยนะก็ยิ่งจะต้องรวบตัวให้ได้ให้เร็วที่สุด
เพราะไม่รู้จะไปก่อเหตุอะไรตรงไหนอีกหรือเปล่า
พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงที่รถเก๋งนะคะ
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับ
และอย่างที่บอกเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุคือเรื่องชู้สาว
เหมือนกับนายอัฐพลอ้างว่าผู้ตายไปจีบแฟนสาวของเขาอืม